เอาไปดูน้องหมิวกันหน่อยดีกว่าค่ะเธอคนนี้เล่าอาการของเธอ
เธอบอกว่าเป็นภูมิแพ้ไม่ใช่เรื่องตลกไม่ใช่เรื่องขำนะคะ
สำหรับหมิวสิรินพัฒน์นั่นเองค่ะหลายคนบอกว่าภูมิแพ้ก็กินยาสิเดี๋ยวก็หาย
บอกของเธอไม่ใช่แบบนั้นเกือบตายเลยทีเดียวค่ะ
แฟนอดเป็นห่วงไม่ได้เหมือนกันนะคะสำหรับหมิวสิรินพัฒน์ค่ะ
โพสต์ภาพในเฟซบุ๊คส่วนตัวเธอนอนป่วยอยู่นะคะ
แต่วันนี้ก็ใช้แอปพลิเคชันแต่งภาพนิดนึงจะได้ดูสดใสขึ้น
เขียนข้อความร่ายยาวบอกเลยว่าขอเล่าประสบการณ์เฉียดตายค่ะ
ปกติเนี่ยเธอเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วแพ้อาหารทะเลเป็นหลักนะคะ
เดี๋ยวนี้ก็คือกินกุ้งหอยปูปลาคือปกติไม่เป็นอะไรแล้ว
คือเคยแพ้แต่ว่าหลังมาเหมือนร่างกายมันมีภูมิต้านทานมากขึ้น
ก็เริ่มทานได้บ้างแต่มีบางช่วงเวลาที่ภูมิตก
ร่างกายอ่อนแอเธอมักจะมีผื่นขึ้นตามตัวอยู่เรื่อย
แต่ก็นั่นแหละค่ะชะล่าใจยังไม่เคยไปเทสว่าตัวเองนั้นแพ้อะไร
เพราะเวลากินยาแก้แพ้เธอหายตลอดเธอว่าอย่างนั้น
มาวันหนึ่งค่ะออกไปวิ่งก็ไปตรงหน้าหมู่บ้านนี่แหละ
ตอนวิ่งอยู่รู้สึกคันค่ะผื่นขึ้นก็เลยกลับมาอาบน้ำที่บ้าน
พออาบน้ำปุ๊บเธอบอกว่ายิ่งอาบยิ่งคันยิ่งอาบยิ่งคันผื่นขึ้นทั้งตัว
ยังไม่พอหายใจไม่ออกค่ะเธอบอกว่าคิดเป็นว่า
แต่มันเป็นหนักขึ้นเธอก็เลยกินยาแก้แพ้เหมือนเคยค่ะไม่ดีขึ้น
หนักเข้าหัวใจเต้นแรงรู้สึกวูบหายใจไม่ออก
และตอนนั้นที่เธอบอกเลยว่าอาการหนักแล้วคือเธอเริ่มมองไม่เห็นค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นในหัวคิดเลยว่าใจคือจะบอกลาคนที่รักทั้งหลาย
บอกว่ามันมีภาพคนที่รักของเธอลอยมาในความคิดของเธอ
ลอยมาเรื่อยเลยนะคะแล้วก็ดีที่ว่าอยู่กับคุณแม่
คุณแม่รีบพาไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
คุณหมอฉีดยาให้สรุปคือรอดมาได้
จนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าแพ้อะไรนะคะ
อาจจะเป็นเชื้อราเกษรดอกไม้เพราะว่าไม่ได้กินอะไรเลยก่อนออกไปวิ่งนะคะ

จากนี้เธอจะไปตรวจร่างกายให้ดีแล้วก็ฝากเตือนทุกคนด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีอาการพงอาการแพ้แบบนี้
อย่าชะล่าใจอย่าคิดแค่ว่ากินยาแก้แพ้แล้วมันจะหายนั่นเองค่ะ
โอ้โหถึงขั้นที่เกือบจะมองไม่เห็น
เวลาอาการของเธอนี่ถือว่าอาการหนักมากนะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องมิวหายไวนะคะ